น้องพิงกี้ว่าไงครับน้องพิงกี้ พิงกี้เนี่ยก็อย่างที่บอกตอนนี้ยื่นหลักทรัพย์ออกมาแล้ว
แล้วก็เขาถามพิงกี้ไปไหนบางคนก็บอกว่านางไปปฏิบัติธรรม
นางไปปฏิบัติธรรมอยู่แต่ล่าสุดข่าวที่ออกมาตลอดคือ
นางประกาศขายบ้านทั้งสองหลังเลย บ้านโชคชัยสี่ ครับ อืม
บอกเห็นมีข่าวว่าขายบ้านทั้งสองหลังตรงโชคชัยสี่ โชคชัยสี่กับอีกตรงนึง
อีกที่ตรงไหนนะอีกที่หนึ่งนวลจันทร์อ่าตรงนวลจันทร์สิบสองล้าน
นะฮะแล้วก็โชคชัยสี่ก็หลังที่เราเคยเห็นครั้งแรก
นั่นแหละก็คือบ้านที่นางอยู่ประจำนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะ ครับผม
ซึ่งเขาก็บอกว่ามีการระบุข้อความว่ามีคนบอกว่าพิงกี้ไม่หนีหรอก
ได้ประกันตัวออกมาแต่ก็เตรียมหาเงินสู้คดี
ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่มันน่าสงสัยคือจะโดนแจ้งข้อหา

ถูกประกาศขายทันทีทั้งสองหลัง
นะฮะและครอบครัวคงเห็นภาพล่วงหน้าแล้ว
ว่าอาจจะได้ไปสู้คดีในคุก

สมฐานะนางก็ว่าอย่างนั้น ซึ่ง เนี่ยแหละเขาก็บอกว่าตอนเนี้ย พิงกี้ก็ออกมารับอีเวนต์แล้วนะ
อยู่ข้างในคนนึงแม่เขาก็อยู่ข้างใน ยังมีพี่อีกหนึ่งคนกับพี่สะพ้าย ครับ
อืม ถูก นะฮะก็เป็นอ่า แต่นางก็ต้องออกมาหาเงินน่ะ อืม
ประเด็นว่าเอ๊ะทำไมน้องพิงกี้ถึงจะต้องขายบ้านทั้งสองหลัง
ก็มีคนตั้งประเด็นขึ้นมานะครับผม สดกว่าไทย